ดาหารนะครับมีครูเกษียณคนหนึ่งชื่อครูเปีย
ครูเปียอายุหกสิบสองปีแล้ว
เปียเนี่ยถูกคนร้ายยิงจนเสียชีวิตนะครับ
ตอนนี้กำลังไล่ตรวจสอบกำลังไล่สืบสวนอยู่นะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น
นี่ฮะตอนที่เจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าไปตรวจไปชนะสูตรศพเบื้องต้นนะครับ
พยายามปั๊มหัวใจช่วยชีวิตกัน สุดท้ายไม่ทันนะฮะทุกผู้ชมครับ
นี่คือจักรยานยนต์ของครูเปรียนะครับที่จอดอยู่ในที่เกิดเหตุนะฮะ
คว่ำอยู่นะครับครูเปียชื่อจริงชื่อนายวสันใจสิทธิ
อายุหกสิบสองนะครับนี่กู้ชีพพยายามช่วยเหลือนะครับ
หลังจากที่ถูกคนร้ายใช้ปืนเนี่ยยิงจนเสียชีวิต
กระสุนนี่เข้าที่ใต้ราวนมด้านขวานะครับ
จุดเกิดเหตุอยู่ที่ถนนของบ้านโนนทันบ้านย้อมพัฒนา
ในพื้นที่ตำบลชโนธน้อยอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร
ครูเปียถูกยิงเสียชีวิตนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเมื่อวานนี้
กระสุนเนี่ยเข้าที่ใต้ราวนมด้านขวาหนึ่งนัดนะครับ
ชาวบ้านที่อยู่ในที่เกิดเหตุบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
ตอนนั้นเขานั่งฟังเพลงอยู่ที่หน้าบ้าน
หน้าบ้านเนี่ยเปิดเป็นร้านขายของชำได้ยินเสียงปืนดังขึ้นสามสี่นัด
แล้วเห็นรถเก๋งสีขาวเนี่ยขับออกจากจุดเกิดเหตุที่เจอครูเปียถูกยิงไป
ประมาณกี่นัดครับ อืม ประมาณสี่นัดครับ แต่ว่าวันนี้สี่นัดผมก็ ประมาณสามสี่นัดเนี่ยประมาณนี้แหละ
เห็นแต่รถมันขี่ไกลว่ารถคันสีขาว
รถสีขาวเป็นรถลักษณะยี่ห้ออะไรจำได้ไหมครับ

สีขาว หลังจากสิ้นเสียงปืนแล้วเนี่ยรถ

ครับมีคันเดียววิ่งผ่านเลยแล้ว

แต่กระสุนที่ฝังอยู่ในร่างของครูเปียเนี่ย
เป็นเก้ามอมออยู่นัดหนึ่งนะครับทุกผู้ชมครับ
จากการสอบสวนเบื้องต้นทำให้ทราบว่า

ก่อนหน้านี้สักห้าเดือนก่อน
ครูเปียเคยมีปากเสียง
แล้วก็มีเรื่องร้องเรียนเรื่องการถมที่

แต่ไม่รู้ว่าที่กับใครอะไรยังไงนะครับ

มีรถยนต์ต้องสงสัยเป็นรถเก๋งสีขาว

เข้าออกเข้าออกมาจอดอยู่หลายครั้ง

ไปซื้อของที่ตลาดเหล่าดง

คงจะขับรถเก๋งตามครูเปียมา
แล้วก็ทำทีเป็นเรียกถามทาง

ลักษณะคล่อมจักรยานยนต์อยู่
แล้วก็ถูกกระหน่ำยิงมาจากในรถเนี่ย

มีชาวบ้านเนี่ยช่วยกันแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วย

สุดท้ายเสียชีวิตส่วนคนร้ายขับรถหลบหนีไปนะครับ

ลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะครับ

จุดเกิดเหตุที่ครูเปียถูกยิงเสียชีวิต

เยื้องกับร้านค้าที่มีชาวบ้าน

บอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยได้ยินเสียงคล้ายดัง

แต่ไม่ได้สนใจก็คิดว่าประทกประทัดอะไรพวกนี้นะ

ทีแรกยังคิดว่าเออเป็นใครยังไง

เพราะตอนแรกที่มาถึงเนี่ยยังเห็นหน้าไม่ชัด
เนื่องจากคนที่ถูกยิงสวมหน้ากากอนามัย

เขาเป็นคนดีมากช่วยเหลือชาวบ้าน

ของตำบลของวัดต่าง
คือครูเปียความจริงชาวบ้าน
บอกก็ไม่เห็นว่าแกมีศัตรูที่ไหนนะ
ยังคิดอยู่ว่ายิงผิดตัวหรือเปล่า

แต่ไม่รู้ว่าเกิดเหตุอะไรขึ้น

ที่ใส่แว่นดำเนี่ย

กู้ชีพเขาออกมาก็มี

ที่บ้านนี้เขาก็เป็นคนนิสัย
ดีนะชอบช่วยสังคมนะเขา
เป็นคนที่เรียกว่ามุ่งมั่นพัฒนา ชอบช่วยสังคมทุกอย่าง เขาก็มีปัญหานิดหน่อยเรื่องไอ้ ที่ว่ามีไอ้ขึ้นมีไอ้คนไอ้ดำรงธรรมอะไรนะที่ฟ้องร้องกันว่าที่ข้างบ้าน อ่า
ถมที่แล้วก็มัน น้ำทะลักมาใส่บ้านเขาอย่างนี้นะไม่ชี้ชัดว่าเป็นปมนี้หรือเปล่าว่าเราก็ในในในหมู่บ้านเขาแค่มีไอ้ ปมนี้ปมเดียว
อันนี้เป็นสิ่งที่ชาวบ้านเขาสันนิษฐานนะฮะอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะฮะเพราะว่าตำรวจเนี่ยตั้งปมสาเหตุเอาไว้สองสามเรื่องด้วยกันนะครับทุกผู้ชมครับยังมีเรื่องของปัญหาขัดแย้งส่วนตัวหรือว่าเรื่องปมชู้สาวด้วยนะครับ ที่บ้านของครูเปียนะครับทุกผู้ชมครับอยู่ที่หมู่เจ็ดบ้านย้อมพัฒนา
วันนี้ที่คุณวิมลวรรณธรรมภักดีผู้สื่อข่าวของเราไปเนี่ย ก็เห็นสุนัขตัวสีดำของครูเปียเนี่ยนอนอยู่ที่บ้าน เหมือนกับมันนอนรอเจ้าของอยู่ฮะนี่ฮะตัวนี้ฮะ นอนเฝ้าสวนผักสวนครัวออร์แกนิกของครูเปียอยู่นะฮะ อยู่ที่หน้าบ้านเนี่ยไม่รู้มันรู้ว่าเจ้าของเนี่ย ไม่อยู่แล้วหรือยังนะฮะนี่มันนอนเหมือนกับนอนรอเจ้าของเนี่ยครับ แล้วมีลานดินถมสูงสักสองสามเมตรอยู่แถว

เล่าน่ะลิโตนซาด ลิโตนล่ะเราเป็นคนดีเรามาอยู่บ้านอันนี้เราก็บ่ได้ผิดไผ ลิโตนเพิ่นจังไดคุณยาย
เราช่วยเหลือยายทุกอย่าง ยายก็บ่ฮู้จักเพราะว่าที่ดินเพิ่นก็เห็นบ่อยู่ทางนั้น
แต่กี้มันสูงกว่านี้หลายที่ดินนั่น

สูงเกือบตั้งทางคาเพิ่นเอามาเอาออกได้นี่เพิ่นพาไปเว้าได้เพิ่นจังเอาออกให้เพิ่นจังเกตออกให้นี่แต่กี้ขี้ดินนั่นเต็มพี่เบิด คือยายแพงก็เคยมีปัญหาเรื่องที่ดิน
ครูเปียก็เคยมาช่วยเหลือไว้อะไรประมาณอย่างนั้นแต่ไม่ได้หมายความว่าจะเป็นสาเหตุให้ครูเปียต้องถูกยิงเสียชีวิตนะฮะ

พลตำรวจตรีชัดชัยวงสุนะผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหารบอกว่าชุดสืบสวนของภูธรมุกดาหาร
ตอนนี้ได้ลงพื้นที่แล้วนะครับเพื่อไปรวบรวมพยานหลักฐานต่าง
จุดสำคัญเนี่ยก็คือเดี๋ยวต้องไปดูก่อนว่ารถเก๋งสีขาวที่ชาวบ้านเขาเห็นเนี่ย
ว่าหลังจากที่ครูเปียสิ้นเสียงปืนแล้วก็ครูเปียถูกยิงแล้วมีรถเก๋งสีขาวขับออกไปเนี่ย
ไปทางไหนอะไรยังไงจะเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้ไหม
ตอนนี้ยังไม่ตัดประเด็นไหนทิ้งนะครับชุดสืบสวนตั้งปมสังหารเอาไว้เนี่ยสามเรื่องด้วยกันนะ
ทั้งเรื่องปัญหาความขัดแย้งส่วนตัวหรือว่าเรื่องปมฟ้องร้องที่ดินอะไรพวกนี้นะครับ
หรืออาจจะเป็นปมชู้สาวก็ได้นะเดี๋ยวต้องไล่สืบสวนกันต่อไปครับ